มูให้สุดกับมูขั้นเทพ
ขั้นเทพอาจารย์ลักษณ์เลขานิเทศสวัสดีฮะ
ที่จริงแล้วดวงดวงดาวของพวกเราเนี่ยเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ตุลาคม
ในทุกราศีดวงก็เปลี่ยนแปลงทุกวันทุกเดือนทุกปี

ตามดาวย่อยดาวใหญ่แต่ที่ที่จะพูดถึงการเปลี่ยนแปลงใหญ่
เป็นไปตามดาวใหญ่ เมื่อหกตุลาคมที่ผ่านมาดาวใหญ่ยกย้ายก็ส่งผลต่อดวงชะตาในสิบสองราศีเหมือนกัน อืม ราศีไหนบ้างนะที่ว่าเงินเนี่ยจะปังตังเต็มกระเป๋า เอาอย่างนั้นก่อนเลย
เราดูในทางเดียวนะ พี่หนุ่มนะคุณคุณมดดำรู้ไหม
คือหมายว่าไม่ใช่แปลว่าดูแล้วทุกคนที่เกิดในราศีที่ถูกฟันทงเนี่ยมันจะรวย
มันต้องมีพื้นดวงเดิมแต่เราไม่มีโอกาส ที่จะเอาดวงท่านผู้ชมมาดู
กำลังจะอธิบายอย่างนี้ในขณะที่ฝนตกจากจากจากเนี่ยนะ แล้วคนอยู่ในพื้นที่เดียวกัน
ทุกคนก็ไม่ใช่จะได้น้ำฝนเท่ากันถูกต้องไหม
คือพูดง่ายๆบุญกรรมทำมาไม่เท่ากัน
ถูกต้องเพราะฉะนั้นในโอกาสที่เกิดขึ้นที่จะทายต่อไปนี้
มันจึงเป็นโอกาสที่จะเกิดขึ้นแล้วผลได้ไม่เท่ากัน
ไม่ใช่ว่าเกิดวันเดียวกันเดือนเดียวกันดวงเดียวกันจะต้องได้รับผลบุญเหมือนกัน

ถ้าถามอย่างนี้เราต้องเกิดอย่างนี้ไว้ก่อนเพื่อที่จะได้ขยายความต่อไปว่า
ราศีไหน จากนี้ไปจนถึงปลายปีหรือจากนี้ไปถึงไหน จนถึงสิ้นปี
ดาวพระพฤหัสบดีโคจรเข้าสู่เรือนการเงินของชาวราศีตุล
ตั้งแต่วันที่หกตุลาคมที่ผ่านมา
ดาวพระราชดีอยู่ในเรือนการเงินไปหนึ่งปีเต็ม
ก็แปลว่าจากหกตุลาคมปีนี้ไปถึงตุลาคมปีสองร้อยหก
ชาวราศีตุลมีโอกาสลืมตาอ้าปากมั่งคั่งร่ำรวย
ซื้อง่ายขายคล่องเงินทองไหลมาเทมา

แต่ต้องหมายถึงว่าถ้าสมมุติจะดีมันอยู่ที่บุญกรรมที่เราทำกันมาด้วย

แต่แปลว่า ชาวราศีตุลจะตื่นรู้กับมีบุญเก่าเนี่ย

ตื่นรู้ในการที่จะลุกขึ้นมาทำอะไร

เพราะฉะนั้นราศีตุลเป็นราศีที่จะมีโอกาสตั้งหลักได้มีโอกาสได้เงินได้ทอง

ราศีอันดับสองที่มีโอกาสลืมตาอ้าปากตังเต็มกระเป๋าคือ
ยังไงอาจารย์ก็มองไว้เป็นราศีธวารนะ

ทวารก็แปลว่าไม่ใช่แปลว่าก้นนะทวารเนี่ย
ราศีธวารเนี่ยแปลว่า ในโหรศาสตร์แบ่งไว้สี่
ราศีที่เป็นราศีธวารได้แก่ราศีเมษทวารไฟแม่ธาตุไฟ
ราศีกรกฎทวารน้ำหรือแม่ธาตุน้ำ
ราศีตุลทวารลมก็แม่ธาตุลมราศีมังกรทวารดินแม่ธาตุดิน
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาจะทายว่าราศีไหนเป็นอย่างไรเนี่ย
ก็มองว่าราศีที่สัมพันธ์กับดาวใหญ่พฤษฎีที่ยกย้ายครั้งนี้
จะส่งผลต่อราศีไหนราศีตุลและว่ารวย
ราศีต่อมาก็คือราศีกรกฎ
อืม กรกฎอดลราหูอยู่นี่อาจารย์
เห็นไหมราศีกรกฎกับราศีมังกรเป็นอันดับสองตามมาติดติด
เพราะเป็นราศีแม่ธาตุเวลาแม่ธาตุได้อะไรเกิดอะไรมันจะเกิดใหญ่กว่าคนอื่น
ข่าวจะใหญ่กว่าคนอื่นเพราะฉะนั้นเนี่ย
ราศีกรกฎมีราหูทัพเนี่ยแปลว่าอะไร
แปลว่าหนึ่งคนเกิดราศีกรกฎป่วยเจ็บตายเจ๊งบง
โอ้ยหนุ่มกัญชัยเลย ฟังนะอันอัน นี้คือ ยังยังยังยังยัง
อันนี้คือทางร้ายเลย ทางดีราศีกรกฎ
สิ่งนี้นะเจ๊งกลับมารวยนะป่วยกลับมาหายร้ายกลับมาดี
มันเปลี่ยนแปลงพลิกชะตาถ้าคนเกิดราศีกรกฎ
ถ้ามันเป็นไปมันเป็นไปแล้ว เข้าใจยัง
คือราหูเข้ามาตั้งเกือบปีแล้วแล้วจะไปในเดือนกุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้
ถ้ามันจะตายมันตายไปแล้วเจ๊งเจ๊งไปแล้วจบจบไปแล้ว
แต่ถ้าเกิดราศีกรกฎดำรงตนเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน
ราหูจะกลับเป็นลาบแก่ตน
พฤษฎีที่โคจรเข้าสู่ราศีพิจิกจะเข้าสู่ในพบปุตตะ

ล้วนเป็นดอกเป็นผลเป็นลาบเป็นมงคลเกิดขึ้นหมดเลย
รวมถึงคนตกงานอยู่ด้วยเขาบอกว่าราศีกรกฎเนี่ยจากสถิติเนี่ย
คนตกงานจะเยอะเพราะว่าโดนลาหูนี่เกี่ยวไหมฮะ

คือคนเกิดราศีกรกฎโดยรากเดิมเนี่ย
มันเป็นราศีที่มีโลโก้เป็นปู
เพราะฉะนั้นครูโหนหลายท่านก็บอกว่า
ไม้หลักปักขี้เลน เอื่อยเฉยเฉยแฉะ
เพราะพระจันทร์ก็เป็นดาวประจำตัวแต่
แต่มันก็ไม่ใช่เป็นอย่างนี้ทุกคนไป
เพราะอดีตนายกหลายท่านก็เกิดราศีนี้แหละ
คือกลไกของชิดที่ได้ขัดกล่าวอบรมให้ราศีกรกฎ
รู้ว่า อารมณ์เราเฉื่อยตามอารมณ์เนี่ย

แล้ววันนี้ราศีกรกฎปรับตัวได้

ทำได้ในโอกาสที่ตัวเองพึงเห็น

และสิ่งที่กลายเป็นเรื่องที่ติดขัดทั้งหมดไหลลื่นหมดเลย

ถ้าใครแก่อายุเจ็ดสิบแปดสิบแล้วเกิดราศีกรกฎ

เอาล่ะนั่นคือราศีกรกฎและมังกร

ในเวลานี้เนี่ยจะเกิดปรากฏการณ์อย่างหนึ่งคือ
ราศีมังกรมีดาวพฤษฎีโคจร
เข้าสู่เรือนลาบมาตั้งแต่หกตุลาคม

ปีหน้าอีกประมาณข้อนปีนะ
มันส่งผลให้คนเกิดราศีมังกร
บริวารเก่าศูนย์หายตายจากล้มลาเลิกจบหมด
คนเกิดราศีมังกรจึงลุกขึ้นมาทำเอง
จากที่เคยหมดแรงเบื่อเซ็ง
อีกเหตุผลหนึ่งของราศีมังกรคือ
ราศีมังกรเป็นคนอัตราสูง
เป็นคนเป็นทุกอย่างจุกจิกจู้จี้ขี้บนเอา
แต่ระยะเวลาประมาณหนึ่งปีมาเนี่ยราศีมังกร
เบื่อเซ็งล้าหมดแรงไม่มีอารมณ์

ราศีมังกรราศีมังกรคึกคึกแกก็เลยทำเอง

กลับมาหนุ่มสาวอีกครั้ง
ราศีมังกรจำไว้คำสั้นนะ

แต่ต่อไปจากดีก็ต้องมีแบบว่า

ราศีไหนที่จะต้องระวังว่า
เฮ้ยกระเป๋าแบนแฟนทิ้งเกลียดคำนี้จังเลยอะ

ทุกวันนี้ยังโดนทิ้งอยู่เลยอะ อู้จังกา ยังไงอาจารย์เอาว่ามา
ราศีที่กระเป๋าแบนแฟนทิ้งเสียเงินระวังสูญเสียผิดพลาด
คือหนึ่งราศีเมษ ราศีเมษราศีเมืองเราเนี่ยนะ
ดวงการเงินรั่ว การบริหารชีวิตผิดพลาด
เพราะพฤษฎีจะโคจรเป็นมรณะกับดวงชะตาไปหนึ่งปีเต็มตั้งแต่หกตุลาคมนี้เป็นต้นไป
ดาวแห่งโชคลาภแห่งโชคชัยที่เคยเล็งชะตาเมืองอะไรที่มีปัญหาก็พอก้อมแกล้มไปได้
ตอนนี้ดาวดวงนี้ให้โทษเป็นมรณะแก่ชะตา

มีโอกาสมากเลยแฟนทิ้งเพราะดาวพฤษฎีเป็นมรณะ

เอาแก้เรื่องอะไรมันแก้เรื่องเงินหรือแก้เรื่องงาน แก้เรื่องเงิน
อย่าไปใจอ่อนเห็นอะไรโลภเขาว่าอย่าไปอยากได้อย่า อย่าไปโลภ
ใช่เอาเงินมาลงทุนเท่านี้เนี่ยสามวันจะให้ดอกเบี้ยเท่านี้
แบบนอกระบบอะอย่าไปทำ ห้ามค้ำประกัน
อย่าไปค้ำประกันอย่าไป จับในประโยชน์ที่เขาได้

ตั้งสติดำรงตนเงินพร่องไปจากความเป็นจริงของตัวเรา
เราเนี่ยนะไม่เจ็บใจหรอกถ้าเงินนั้นเราเป็นคนใช้จ่ายกิน
แต่ถ้าเกิดมันถูกลวงไปเนี่ยแล้วมันเจ็บใจเสียเงินเสียใจ
คือดาวการงานตรงนี้ของชาวราศีเมษเนี่ย
อยู่ในเรือนสุพะ ก็ว่ากันตามตรงนะ
ดวงราศีเมษเป็นดวงเมืองกรุงรัตนโกสินทร์

เรื่องใดที่รัฐบาลบริหารราชการแผ่นดิน
ในฐานะของดวงเมืองเนี่ยเป็นไปในระยะยาวเนี่ยดี
แต่ระยะสั้นแล้วยังไม่ส่งผล
เพราะดาวกรรมะจรอยู่สู่พระ
คือดาวเรือนการงานของชาวราศีเมษเนี่ย

ซึ่งแปลว่าชักช้ายาวนาน
แต่ เหมือนกับตอนนี้ดวงเมืองเรา
หรือคนเกิดราศีเมษกำลังปักเสาเข็ม

แต่ผลที่มันยังไม่ก่อเป็นตึกเป็น
เป็นมุมเป็นห้องไม่ก่อให้เกิดการซื้อการขายเนี่ย

ถ้าคุณได้ทำงานอะไรไปแล้วด้วยความรู้ความสามารถจริง
แล้วมันยังไม่เกิดผลอดทน

ราศีที่สองที่จะต้องระวังกระเป๋าแบนแฟนทิ้งคือ
ราศีมิถุนเพราะราหูจรเข้าเรือนการเงิน
และยังไม่ยกไปไหนจนกว่าจะถึงเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้า

ดาวเสาเล็งชะตาเสาเพ่งเล็งรักแล้วอสุรา
ภูมิเมนอัศดาว่าไว้จันทร์เป็นสิบเอ็ดแก่ราหู
อาพับอับประภาคให้โทษแท้ประเหินหิน
มันเป็นเวลาที่มีความทุกข์กับความรัก

ก็เกิดอาการเสื่อมสมรรถภาพทางเพศ
เสาเนี่ยทับธนูเล็งมิถุน

เพราะฉะนั้นอันนี้ธนูกับมิถุนมันก็จะเอฟเฟคคล้ายกัน
มิถุนเอาไปแปดสิบเปอร์เซ็นต์ธนูเอาไปยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอเคไหม อ๋อโอเค

อีกประมาณกี่ราศีหกราศีฮะ

แต่ที่พูดถึงเนี่ยมันเป็นไฮไลท์เลย
ราศีที่ดีที่สุดกับสามราศีที่เรียกว่า

ขอสรุปโดยรวมว่าสามราศีที่จะต้องระมัดระวังเรื่องการเงินหนึ่ง

อยากรู้ว่าปีหน้าเนี่ยควรทำมาค้าขายอะไรถึงรุ่ง

ไม่รู้ว่าพูดไปแล้วเนี่ยมันจะยังผลแก่คนมากมายแค่ไหนนะ
แต่มันมีสิ่งหนึ่งที่ที่ตัวเองเห็นในดวงชะตาว่า

คือหนึ่งอาชีพที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ทุกอย่าง

เพราะฉะนั้นใครก็ตามทีที่ซื้อขายที่

กิจกรรมเหล่านี้จะคึกคักต่างชาติจะเข้ามากว้านซื้อโดยเฉพาะชาวจีนหรือชายหลายประเทศ
เพราะฉะนั้นมีความมั่นใจมากว่า ดาวเสาร์ที่โคจรอยู่ราศีธนูที่จะมีทิศทางมุ่งเข้าสู่ราศีมังกร
เรื่องอสังหาริมทรัพย์มีเกณฑ์ขยับขยายสองทรัพย์ในดิน
ผลทางการเกษตรทุกประเภทที่เป็นพืชเศรษฐกิจ
เพราะฉะนั้นเกษตรกรควรจะปรึกษาหาลือเกษตรอำเภอ
ผู้รู้ในการที่จะปลูกพืชผลทางเศรษฐกิจ
ซึ่งน่าจะทำยุทธศาสตร์ชาตินะว่า
บัตรนี้ไอ้ตัวของดีมารของโลกเนี่ยเขาต้องการอะไร
เพื่อจะได้ผลิตซัพพลายคือผลผลิตทางการเกษตร
คืออันนี้มีโอกาสมากใครที่ทำการแปรรูปพืชผลทางการเกษตร
อันนี้คือต้นต่อพอเห็นเห็นทางใช่ไหม พอเห็น

คุณจะเชื่อก็ได้หรือไม่เชื่อก็ได้อยู่ที่ใจของคุณเลยนะครับ